ต่อกันที่สาวสวยสุดปังคนนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ
สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งหมอลำแห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อกจากความปังทำให้มีงานติดต่อเข้ามาแบบรัวแล้ว
ล่าสุดค่ะน้องอุ๋งอิ๋งขอสารฝันตัวเองด้วยอะไรไหม
ด้วยการควักเงินเตรียมสร้างบ้านหลังใหม่ให้ครอบครัวคุณผู้ชมเป็นลูกกระตันยูจริงค่ะ
เมื่อวานนี้นะเจ้าตัวถือเลิกงามยามดี ยี่สิบ เมษายน สองพันครับเชิญครับ
ทำพิธียกเสาเอกเสาโทที่บ้านเกิดจังหวัดศรีสะเกดซึ่งก็มีบอสโจแล้วก็เพื่อนพี่น้องในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
รวมไปถึงแฟนคลับเดินทางมาร่วมพิธีและแสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิงกันเยอะเลยนะคะ
ที่บอกว่าเยอะเนี่ยอีกหนึ่งสิ่งที่เยอะเหมือนกันก็คืออะไรรู้ไหมแผงลอตเตอรี่จ้ะคุณผู้ชมจ๋า
โอ้โหมากันเป็นแก๊งเลยพ่อค้าแม่ค้าขายลอตเตอรี่มากางแผงกันเลยจ้ะ
พร้อมใจกันยกแผงลอตเตอรี่มาเล่ขายในงานขึ้นบ้านใหม่นี้เลยนะจ๊ะ
และจากการที่ทางทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ไลฟ์
ก็มีหลายคนคอมเมนต์มาถามถามว่าพี่จ๋าพี่จ๋าเลขที่บ้านอะเลขที่อะไร
ซึ่งบอสโจก็ได้ตอบกลับไปว่ายังครับใจเย็นก่อนเขาเพิ่งลงเสาเอกเสาโท
ยังไม่มีเลขที่บ้านแต่คุณผู้ชมค่ะอย่าเพิ่งหมดหวัง
เพราะว่ามีเสียงสวรรค์ตะโกนเข้ามาในคลิปว่า
พื้นที่นี้อยู่ที่ตมสองเก้านะครับ
เอาล่ะเท่านั้นแหละคนที่ไม่รอช้าเลยก็คือบอสโจ
รีบเลยรีบกลับไปหาพี่แผงลอตเตอรี่เมื่อสักครู่นี้
แล้วก็ถามเลยว่าใครมีบ้างสองเก้าเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเราไปดูคลิปบรรยากาศกันหน่อย
ก็ดีเบิร์ดเลยละสองเก้าเก้าสอง

นี่สองเก้าเก้าสองไปเลย

เลิกดีในการทำพิธี ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ

อันนี้ย้ำให้ฟังเฉยเป็นข้อมูลให้คุณผู้ชมเฉย
แต่ใดก็คือเราต้องชื่นชมและยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งด้วย
เพราะว่าน้องหญิงเป็นลูกยอดกระตันยูจริงนะคะ
ส่วนเลขสองเก้าก็เป็นเลขที่สวยเหมือนกัน